ให้ทราบกันในรู้ก่อนร้อนหนาวแล้วนะคะแม่หน้าฝนทั้งทีนี่
เป็นช่วงนาทีทองของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรน้ำ
เยอะก็ต้องทำนากันแล้วค่ะแต่ว่าอาจจะเยอะบางพื้นที่
บางพื้นที่อาจจะต้องรอหน่อยวันนี้บอกไว้ก่อนนะคะ
เตรียมตัวไว้ค่ะเพราะหลังจากพรุ่งนี้เป็นต้นไป
น่าจะมีฝนตกลงมาทั้งในพื้นที่ภาคกลางภาคเหนือ
และภาคอีสานมากขึ้นนะคะช่วงนี้วันนี้ค่ะถือว่าฝนยังเบา
เบาเหมือนเมื่อวานดูแบบเหมือนจะมีฝนนะคะ
เมฆครึ้มแต่ไม่ตกนะคะเพราะฉะนั้นตรวจสอบกันหน่อย
พื้นที่ไหนสภาพอากาศเป็นยังไงกันบ้าง
เปิดดูแผนที่ดาวเทียมจะเห็นว่ามีกลุ่มฝนเนี่ย
กระจายอยู่ทั้งภาคอีสานภาคกลางรวมถึงแถบตะวันตกของประเทศไทยนะคะ
จะเป็นลักษณะเหมือนกับครึ้มทำให้เรารู้สึกร้อนอบอ้าว
แต่ฝนก็ไม่ตกสักทีนะคะปัจจัยอะไรบ้างมาดูจากแผนที่อากาศกัน
ตอนบนของประเทศไทยจะมีหย่อมฝนสองลูกอยู่ที่เมียนมาแล้วก็ลาวอยู่นะคะ
เพราะฉะนั้นมันอยู่ใกล้กันแบบนี้เลยเกิดเป็นร่องฝนพาดผ่านตอนบนของประเทศไทย
สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือจะมีฝนตกในบริเวณดังกล่าวก็คือทั้งเหนือและอีสานตอนบนนะคะ
ขณะที่ลมค่ะก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ตอนนี้กำลังปานกลาง
แต่คาดว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นกำลังแรงนะคะเพราะฉะนั้นภาคใต้ตอนบนหรือบริเวณแถบตะวันตกของประเทศ
ก็จะมีโอกาสเกิดฝนมากหน่อยเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าพื้นที่อื่นอาจจะตกเบาบางเล็กน้อยกันไป
ส่วนวันนี้ค่ะตั้งแต่เช้าจนถึงพรุ่งนี้เช้าเนี่ย
ฝนจะตกเวลาไหนบ้างดูจากวินดี้โมเดลจำลองสภาพอากาศกันนะคะ
เช้าเช้าแบบนี้ยังโล่งโปร่งดีอยู่ใครอยากจะตากผ้าตากพืชผลการเกษตรหรือทำกิจกรรมกลางแจ้งอาศัยช่วงเช้าค่ะ
เพราะหลังบ่ายไปแล้วช่วงสักบ่ายสองเนี่ยค่ะ
กรุงเทพอายุทยาสระบุรีหรือว่าภาคกลางตอนกลางก็จะเริ่มมีเมฆครึ้มหน่อย
จะร้อนแบบอ้าวมีเมฆปกคลุมทำอะไรก็ไม่สบายตัวนะคะ
ส่วนช่วงสักห้าหกโมงเย็นไปจนถึงหนึ่งทุ่มก็จะเริ่มมีฝนเกาะกลุ่มมากขึ้นบริเวณภาคอีสาน
สี่ทุ่มจะเป็นอีสานตอนบนนะคะอย่างเช่นจังหวัดบึงกาฬสกลนครก็ระมัดระวังกันด้วย
สำหรับคลื่นนะคะฝั่งอันดามันจะมีโอกาสคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
เรือเล็กงดออกจากฝั่งไว้ก่อนดีกว่าส่วนทางด้านฝั่งอ่าวไทยจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
อุณหภูมิความร้อนถือว่าร้อนพอทนได้ค่ะจะร้อนอบอ้าวยังไงก็ทนเอาหน่อยแล้วกันนะคะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมค่ะพูดถึงเรื่องของฝนตกไล่กันมาสองสามวันนี้เกิดผลกระทบมากมายนะคะ
ไปดูความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ค่ะโอ้โหขับรถนึกว่าขับเรือนะคะ
พื้นที่นี้คือจังหวัดบุรีรำค่ะพายุฝนถล่มหนักมาต่อเนื่องหลายวัน
เลยทำให้น้ำขังในถนนหลายสายซึ่งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองบุรีรำ
บางจุดเนี่ยน้ำท่วมขังสูงเกือบฟุตค่ะรถราสัญจรลำบากนะ
ชาวบ้านบอกว่าแถวนี้น้ำท่วมขังเป็นประจำฝนตกนิดตกหน่อยก็ท่วมแล้ว
ปัจจัยหลายปัจจัยนะคะอย่างเช่นเป็นพื้นที่ต่ำด้วย
ยังมีขยะล้นท่ออีกทำให้น้ำเนี่ยไม่สามารถระบายได้
อย่างนี้แหละค่ะคุณผู้ชมจะไปโทษฟ้าฝนอย่างเดียวก็ไม่ได้
จะไปโทษหน่วยงานก็ไม่ใช่พวกเราทุกคนต้องร่วมด้วยช่วยกัน
แต่ถ้าเห็นแบบนี้แล้วก็ต้องช่วยกันแก้ไขปัญหาฝากพ่อเมืองด้วยนะคะ
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะหลายพื้นที่น้ำท่วมนะคะ
ก็เป็นผลมาจากฝนตกหนักนี่แหละแต่มันเกิดเหตุนี้ขึ้นมาเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
แพร่ค่ะเรือนแพร่หลุดจากหลักไหลไปตามกระแสน้ำ
สุดท้ายไปพุ่งชนกับสะพานคอนกรีตแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
พังยับเลยนะคะจากนั้นเนี่ยมันก็สลายร่างละค่ะ
จมลงไปทั้งหลังเลยค่ะชาวบ้านเห็นตกอกตกใจกันใหญ่
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านท่าขุนคงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ซึ่งตอนนี้กรมอุตุนิยมวิทยาภาคเหนือก็ยังเตือนว่า
ยังคงต้องระวังฝนตกและอาจจะมีน้ำป่าไหลหลากด้วย
ฉะนั้นบ้านเรือนที่ปลูกสร้างติดกับลำน้ำรวมถึงกระชังปลา
ด้วยเตรียมพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ
ยังไงเอาใจช่วยนะคะเพราะว่าภาคเหนือหลายพื้นที่น้ำป่าไหลหลากเห็นแล้วก็เดือดร้อนเลยทีเดียวค่ะ